บางคนชอบไปเที่ยวแบบสายธรรมชาติ

ถ้าเราไปเที่ยวแบบธรรมชาติอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ

เพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพักแบบโฮมส
คุณผู้ชมไปกันเลยที่เพชรภูไพรโฮมสเตย์
ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
ที่นี่เขาเป็นโฮมสเตย์ที่เรียกได้ว่าเป็นสายแบบคนรักธรรมชาติ

ต้องชอบมากแน่นอนเพราะว่าโฮมสเตย์ของที่นี่เขานะคะ
มาในรูปแบบของบ้านต้นไม้

แล้วก็มีบ้านต้นไม้เป็นที่พักด้วยเก๋ไก่มาก
คือได้ไปนอนพักผ่อนหย่อนใจอยู่บนต้นไม้สูง
แล้วก็มีสายลมเย็นพาดผ่าน
วกกับความร่มรื่นของธรรมชาติของต้นไม้
ที่ปกคลุมทั่วบริเวณรับรองเลยว่าฟินแน่นอน
น้องใบตองนี่คือบ้านต้นไม้ที่เขาบอก

อยู่สูงมันทำให้ลมมันพัดผ่านแล้วอากาศมันก็จะเย็นด้วยนะคะ
นายวิรัติเพชรสงฆ์เจ้าของโฮมสเตย์เล่าให้ฟังบอกว่า
เขาคิดไอเดียสร้างบ้านต้นไม้นี้ขึ้นมา
เขามองเห็นว่าในพื้นที่จังหวัดตรัง
ยังไม่มีบ้านต้นไม้แบบนี้เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
ก็เลยทำการสร้างบ้านต้นไม้ขึ้น
เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนด้วยนะคะ
ที่พักทั้งหมดในโฮมสเตย์จะมีทั้งหมดหกหลัง

สร้างเนี่ยล้อมไปด้วยต้นมะปรางที่มีอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปี
คุณเห็นไหมว่าต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยใหญ่มากเป็นต้นไม้ใหญ่มากนะคะ
คือให้ความร่มรื่นให้ร่มเงาได้เป็นอย่างดีเลยแหละ
ส่วนหลังที่สองมีความสูงห้าเมตร
โอบล้อมต้นเหรียงอายุสี่ร้อยปี
นี่มีทั้งต้นเหลียงต้นมะปรางต้นสูงต้นใหญ่ต้นเก่าแก่ทั้งนั้น
คุณเห็นไหมว่าธรรมชาติโอบล้อมเรา

มันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายก็ดีนะทำให้เรารู้สึกดีนะฮะ
ค่าที่พักบางคนบอกว่าโอ๊ยแพงหรือเปล่า

ค่าบริการต่อคนนะคะคนละสองร้อยบาท

บาทไม่ได้รวมค่าอาหารพื้นบ้านนะ
ถ้าค่าอาหารพื้นบ้านก็เพิ่มไปคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

สามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทได้อาหารพื้นบ้านแล้วเป็นอาหารใต้

คุณเห็นไหมว่ามันจะต้องมีผัดเหรียง
เพราะว่ามันมีต้นเหลียงล้อมรอบ
แน่นอนคุณจะได้กินอาหารพื้นบ้านแบบใต้แท้เลยนะคะ
คือถ้าไปเป็นแบบครอบครัวก็อยู่ได้สบายเลย
เพราะว่าบ้านหลังใหญ่มากนะคะ
สำหรับใครที่สนใจเอาอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจ
ชวนครอบครัวหรือเพื่อนฝูหรือคนรักไป
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้คุณผู้ชมแล้ว
เป็นอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่อยากจะแนะนำ
ว่าเอาจริงหน้าฝนแบบนี้เราสามารถไปเที่ยวได้นะ
บ้านต้นไม้ที่เป็นโฮมสเตย์เข้าไปอยู่กับธรรมชาติ
เพราะว่าเวลาฝนตกอะดิฉันชอบอย่างหนึ่ง
คือมันจะได้กลิ่นของธรรมชาติ
มันเป็นกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย
หลังจากที่เราอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอะ
ความวุ่นวายในเมืองการแข่งขันรถรารถติดอะไรแบบนี้
หรือว่าหมอกควันหรืออะไรต่างที่แบบมันหายใจไม่เต็มปอด
มีเวลาก็เลยคืนสู่ธรรมชาติ
เออน้องใบตองเลยชอบที่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติ บ่อยๆถ้า ใช่
บางทีดิฉันก็ปีนต้นไม้ขึ้นไป

แต่ก็ถูกธรรมชาติส่งคืนกลับมา

คือมีเวลาน้องใบตองเขาชอบไปชอบไปเที่ยวอะไร
ไปพักผ่อนก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนแหละ
อยากจะมีเวลาว่างไปพักผ่อนนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำ
สำหรับใครอยากจะไปแบบชิลสบายนะคะ